สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบศพพริตตี้สาวนอนเสียชีวิตที่โซฟาในคอนโดแห่งหนึ่งย่านดาวคะนอง แพทย์ชันสูตรพบ
เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง

เนื่องจากมีแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตำรวจสนบุคโลเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบเพื่อนของทิติมาหรือลาลาเบลพริตตี้สาว
ให้ข้อมูลว่าเก้าโมงวันที่สิบหกกันยายน
ลาลาเบลส่งข้อความหาเพื่อน
ว่ารับงานเอ็นเตอร์เทนที่บ้านหลังหนึ่ง
ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
กระทั่ง สิบห้า นาฬิกาไม่สามารถติดต่อได้อีก

จนรู้ว่าลาลาเบลอยู่กับรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่น

ต่อมาตีหนึ่งของวันที่สิบเจ็ดกันยายน

ให้ไปรับตัวลาลาเบลที่คอนโด

กลับพบว่าเธอถูกนำมาทิ้งไว้ที่โซฟาล็อบบี้คอนโด
ในสภาพไม่มีลมหายใจ
ขณะที่น้ำอุ่นกลับหายตัวไป
เขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับลาลาเบล
จึงตกเป็นผู้ต้องสงสัย

แล้วเขาจะพาน้องออกมาจากงานตรงนั้นทำไม
ถ้าเขามีเจตนาที่ดี
ในเจตนาที่ดีของคนเนี่ยคือ
ต้องพามาส่งเพื่อนพี่น้องเขาญาติเขาแฟนเขา
ไม่ใช่เอาไปห้องคอนโดห้องตัวเองแบบนี้ครับ
ตำรวจบุกห้องน้ำอุ่นพบกำลังนอนหลับ
ภายในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้
เขาถูกคุมตัวไปสอบปากคำ
น้ำอุ่นยืนยันไม่ได้ใช้สารเสพติด
และไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตาย
โดยพบผู้ตายที่บ้านปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง

แต่ผมเริ่มรู้สึกว่าเขาแข็งตอนที่ผมตื่นแล้ว
ตอนที่ผมอุ้มลงมาเหมือนทงโซฟาผม
ผมยังได้ยินแบบว่าเสียงเอือกของเขาอยู่

คิดว่าเขาแค่เมาแล้วก็อาจจะแบบไม่สบาย
ผ่านไปสองวัน สิบแปด กันยายน สองพัน
น้ำอุ่นออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจ
และขอร้องสังคมอย่าเพิ่งตัดสินว่าเป็นคนผิด
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ตั้งแต่บ้านปาร์ตี้จนถึงคอนโด
โดยวงจรปิดบริเวณบ้านปาร์ตี้
เห็นน้ำอุ่นกำลังอุ้มลาลาเบลออกมาขึ้นรถ
ขณะที่กล้องวงจรปิดในคอนโด
เห็นเหตุการณ์ทุกมุมอย่างชัดเจน
ตั้งแต่น้ำอุ่นนำตัวลาลาเบลออกมาจากลานจอดรถ
พยายามฮิ้วปีกลาลาเบลที่ดูไม่ได้สติ

น้ำอุ่นลงมาส่งลาลาเบลที่ด้านล่างคอนโด
โดยเขาพยายามฮิ้วปีกกระชากลากตัวลาลาเบลไปกับพื้น
จนเข้าไปในลิฟต์ก่อนพาไปที่โซฟา
ช่วงหนึ่งที่น้ำอุ่นอยู่กับลาลาเบลในลิฟต์
มีลูกบ้านคอนโดพบเห็นเหตุการณ์
ยืนยันว่าขณะนั้นผู้ตายอยู่ในสภาพที่ไม่มีสติ
ตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นวันที่สิบหกกันยายน

น้ำอุ่นถูกแจ้งข้อหาหน่วงเหนียวกักขัง
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจาร
คดีนี้ผู้ต้องหามีมากกว่าหนึ่งคน
ตำรวจขยายผลไปที่บ้านปาร์ตี้
เข้าตรวจค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของลาลาเบล

นำไปสู่การเสียชีวิตของลาลาเบล
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า